มาดูเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกันที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะสำหรับเหตุการณ์ที่
รถบรรทุกวัวเนี่ยแหกที่กั้นมาแล้วก็พุ่งชนกับขบวนของรถไฟนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึงสามคนด้วยกันนะคะ
รวมถึงยังมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คนค่ะ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบโมงสามสิบแปดนาทีของเมื่อวานนี้
โดยรถไฟขบวน สองห้าห้า นะคะได้เดินทางออกจากสถานีเพชรบุรี
่งหน้าสถานีหลังสวนจังหวัดชุมพร

หัวรถจักรและขบวนรถไฟผ่านจุดกั้นรถไปเกือบครึ่งขบวนแล้ว
ปรากฏว่าระหว่างนั้นมีรถบรรทุกสิบล้อ
ซึ่งมีนายเล็กยอดโม่เป็นคนขับ
และนายสมชายอาคัมนั่งมาคู่กันนะคะ
บรรทุกวัวจะเข้าโรงเชื่อที่กรุงเทพ
รถบรรทุกคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูง
ก่อนที่จะหักหลบรถที่จอดติดขบวนรถไฟมาทางด้านขวานะคะ
แล้วจากนั้นก็พุ่งชนกับตู้รถไฟบริเวณตู้ที่ เจ็ดถึงแปด อย่างเต็มแรง
โดยไม่มีการเบรกเลยอย่างที่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูแบบนี้
หลังจากที่ชนแล้วแรงปะทะก็เลยทำให้ตู้รถไฟที่ หกถึงเก้า เนี่ยตกรางแล้วก็พลิกคว่ำ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึง สาม คน แล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คนด้วยกันค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะเบื้องต้นตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี
คาดว่าอาจจะเกิดจากระบบเบรกขัดข้อง
เนื่องจากได้หักหลบรถที่จอดติดขบวนรถไฟที่มาทางด้านขวา
และพุ่งชนตู้รถไฟเต็มแรงโดยไม่มีการเบรกค่ะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะสำหรับสาเหตุ
แท้จริงนั้นก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไปค่ะ
ขณะที่หลังเกิดเหตุนะคะพบมีเงินสด เก้าแสน บาท
และเงินในบัญชีอีกสองแสนกว่าบาท
ย่ามของพระยืนทองมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
พระลูกวัดเขาเขียวหรือวัดดอนยิงหมีจังหวัดประจวบคิริคัน
โดยสารมากับรถไฟและมรณภาพจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
พระครูสุวิบูลบรรพฤษเจ้าอาวาสวัดที่ร่วมเดินทางมาด้วย
บอกว่าเป็นเงินที่พระยืนเก็บมาตั้งแต่บวช
และไม่มีใครรู้ว่าน้ำมันด้วย
จึงจะแจ้งให้ครอบครัวทราบต่อไป

ส่วนในบัญชีก็มีอีกสองแสนกว่าบาท
ในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเปิดให้ครอบครัวของผู้เสียหาย

เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปด้วยค่ะ